เหตุการณ์ต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้ดูนั้น
บอกเลยว่าไม่มีใครกล้ากับเขานะคะ
ถอยห่างได้ต้องถอยค่ะ

ถอยค่ะคุณอย่าใกล้ค่ะ

ถอยไปเลยค่ะไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยนะ

ถอยดีกว่าต้องร้องเพลงนี้จริง

เหตุการณ์นี้เห็นไม่ต้องบรรยายเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคุณ
คือรถบรรทุกคันข้างหน้าเนี่ยเขาขนของลักษณะคล้ายกับท่อ

แต่เขาวางแนวขวาง

ท่อวางแนวขวาง
ก็เลยทำให้มีส่วนของท่อที่ยื่นออกมาด้านข้าง
ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาชนิดที่ว่ากินไปเลยสองเลน
คุณขับเลนเดียวแต่รถคันอื่นก็ไปไม่ได้อยู่ดี

แล้วท้ายคลิปเนี่ยเห็นไหมคือรถรถบรรทุกเนี่ยรู้ว่าเขาพยายามจะหลบซ้ายนะคุณ
แต่ท่อคุณดูอะขับเลนซ้ายเป็นคุณคุณจะไปไหม

ไม่ไปค่ะก็ไปไม่ได้อยู่ดี
ใครเขากล้าแซงหรือขับคู่คุณหรอกมันอันตรายมากเลยนะ
คือต้องบอกแบบนี้ว่าการที่จะขนส่งหรือว่าบรรทุกอะไรเนี่ย
แล้วมีของที่มันแบบว่า ยื่นออกมาแบบนี้ มันผิดกฎหมายนะ ยื่นออกมาค่ะ
จริงมันผิดกฎหมายนะดิฉันคิดว่า

ถ้าเกิดว่ามันยื่นออกมาด้านหลังเนี่ยคุณต้องมีผ้าสีแดง

อันนี้คือผิดกฎหมายชัดเจนเลยนะคุณ
เพราะมันสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกัน
มันผิดทั้งกฎหมายทั้งสร้างความเดือดร้อนด้วย
ยังไงก็นึกถึงใจเขาใจเราหน่อยแล้วกัน